อาหารหลากหลายเมนูแตกต่างกันออกไปเยอะแยะมากมาย
แต่อาหารหลักที่คนไทยชอบทานแล้วทานง่ายมากอย่างสตรีทฟู้ด

โอ้โหน้องลิซ่ายังคิดถึงลูกชิ้นทอดที่บุรีรำอยากจะกลับมาทานเลยใช่ไหมคะ
คือดิฉันไปเจอร้านลูกชิ้นทอดร้านดังร้านหนึ่งในนครนายกมา
เขาบอกร้านนี้เด็ดมากนะบางคนมาทานนี่โอ้โหแทบจะเหมาร้านกันไปเลย
ไปส่องเจอเรื่องนี้เลยอยากมาบอกต่อติดตามกันเลยกับช่วงของสั่งทั่วไทยไปกับใบตอง

พาพลมั่นหรือว่าคุณวันนะคะ
คุณวันเนี่ยเธอเคยเป็นเชฟอยู่ในโรงแรม
แล้วเธอก็ผันตัวมาเป็นเจ้าของร้านลูกชิ้นทอดชื่อดังของจังหวัดนครนายกแบบนี้

คุณวันเล่าให้ฟังถึงจุดเริ่มต้นนะว่าบอกว่าก่อนหน้านี้เธอก็เคยเป็นเชฟใช่ไหม
แล้วออกมาเปิดร้านขายลูกชิ้นทอดได้ห้าปี

เธอก็เลยเหมือนทำวัตถุดิบขึ้นมาเองทั้งหมด
รวมไปถึงน้ำจิ้มสูตรเด็ดที่เธอบอกเลยว่า
ไม่เหมือนใครไม่มีร้านไหนทำแบบนี้แน่นอน
ดู นี่มันน้ำทอง นี่มัน
จิ้มแบบพริกคั่วเนยอะ
คุณคือเมนูเด็ดขึ้นชื่อที่เธอทำขึ้นมาเองนะ
มีเบคอน แฮมสันนอกหมูยอไร้แป้งโบโลน่าหมูล้วน
ซึ่งขายในราคาสิบบาทนะคะคุณ
แล้วอีกหนึ่งเมนูเด็ดที่ไม่ควรพลาดก็คือแฮมขาหมู
ที่ผ่านกรรมวิธีแบบหลายขั้นตอนอย่างการรมควันและนำมาซูวีอีก
มันเป็นเทคนิคนะคุณผู้ชมในการทำอาหารนะ
ถุดิบที่ใช้เขาสั่งนำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะ
ราคาขายแฮมขาหมูอยู่ที่ขาละ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแปดสิบ บาทแล้วแต่ ไซส์นะ ว้าว
แต่ถ้าคุณอยากทานแบบเป็นยำยำให้เสร็จอะ

คุณก็ซื้อแบบเป็นยำเป็นชิ้นหั่นแล้วอะห้าสิบบาท
ส่วนลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อเขาเน้นใช้เกรดคุณภาพสูงแบบไม่ผสมแป้ง
จากวัตถุดิบที่ทำขึ้นเองเน้นคุณภาพดีราคาถูกแล้วนะ
อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจมากก็คือเนี่ย
นี่ไงน้ำจิ้มสูตรเด็ดอย่างน้ำจิ้มงาดำมะขามสูตรพริกคั่วเนย
เขาบอกทานได้แบบสองรูปแบบถ้าเกิดว่าคุณเป็นเด็กหรือว่าทานแบบไม่เผ็ดอะ
คุณก็ทานพริกคั่วตามเข้าไป มันจะได้รสชาติที่จัดจ้านไปอีกแบบหนึ่ง คุณ
คุณดูนี่มันแปลกตรงน้ำจิ้มของเขาเหมือนกันเนาะ จริง
และปัจจุบันมียอดขายอยู่ที่วันละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ไม้

เยอะมากแล้วคุณวันบอกว่าเนื่องจากว่า

มันก็เลยมีผลกระทบต่อธุรกิจอยู่บ้างจากเดิม
สามารถส่งวัตถุดิบสดให้กับลูกค้าได้ทั่วประเทศเลยนะ
แต่ก็ทำให้ต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบ
ด้วยกันเขาต้องทอดวอร์มแล้วเอาไปแช่แข็ง

รวมถึงตัวของน้ำจิ้มเองเขาก็มีขาย
สามารถเก็บได้ในอุณหภูมิปกติสามวัน
และเก็บในตู้เย็นได้สามเดือน
โดยไม่เสียรสชาติของความอร่อย
เขามีแบบแช่ฟรีดส่งขายด้วยนะ
อยู่แถวจังหวัดนครนายกนะคุณ
คือเขาบอกเป็นร้านดังคุณลองหาข้อมูลเพิ่มเติมกันดูได้
เพราะว่าดิฉันก็ไปเจอมาในโซเชียล

คุณใบตอง ขาหมูแฮมน้ำจิ้มนรกแตก ใช่